ข่าวต่อไปนี้อาจจะช้ำใจอยู่บ้าง
เป็นระยะระยะนะคะสำหรับมิคทองระยะหนุ่มหล่อหุ่นสูงอูมาดแมน
แบบโอ้โหเพอร์เฟคเลยหลายคนก็ชื่นชอบอยู่
ผลงานการแสดงของมิคทองระยะเองก็น่าติดตามด้วย
แต่จะบอกว่าที่จะต้องปาดน้ำตาเนี่ย
คือเขาเองเนี่ยไม่ค่อยมีข่าวกับสาวคนไหนใช่ไหม
กระชุ่มกระชวยมาตั้งนาน พอมีไปก็เออปฏิเสธว่ามันไม่จริง
ก็เคลียร์กันไปหลายคนก็ยังให้ความหวังกับตัวเองว่าเขาโสดไง
แต่ท้ายที่สุดเขาบอกเลยว่า
ออกมายอมรับเองนะจ๊ะว่าตอนนี้กำลังตามขายขนมจีบ
นักแสดงน้องใหม่ชื่อว่าพระพายระมิดาอยู่ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาก็เห็นว่าทั้งคู่ไปเที่ยวไปไหนมาไหนด้วยกันบ้าง
แต่จะบอกว่าไม่ได้กระหนุงกระหนิงสองคน

ชัดไหมเขาจีบเองมิกจีบ
พระพายเองชัดทำใจได้แล้วนะคะ แต่เขาก็ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนี่
เดี๋ยวเขาก็เป็นแต่ว่าน่ารักทั้งคู่นะคู่นี้ก็ติดตามผลงานกันด้วยละกันนะคะ